ครับ คุณผู้ชมค่ะพาไปดูคลิปนี้ค่ะคือเอาจริงนะยอมรับเลยว่าต้นสายปลายเหตุไม่ทราบจริงว่าก่อนหน้านี้มันเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าคลิปที่จะให้ดูเนี่ยคือลักษณะคือแม่ของเด็กคนหนึ่งอะค่ะไปต่อว่าพนักงานขาย ซึ่งขายของอยู่ในห้างแห่งหนึ่งแถวท่าพระนะต่อว่าลักษณะคือรุนแรงแล้วค่ะสาเหตุตามรายงานข่าวคือลูกของผู้หญิงคนนี้ไครับ ปวิ่งสนในร้านแล้วพนักงานเนี่ยไปเตือนเตือนลักษณะข่มขู่ว่าเดี๋ยวเอาตำรวจมาจับเลยเขาก็เลยโกรธที่สุดแล้วกลายเป็นคลิป
ดูกันค่ะ ครับ อุ้ย
ชุดใหญ่ไฟกระพริบมาก
เห็นตามรายงานข่าวบอกด่าแรงมากนะแล้วไปผลักทำลายข้าวของในร้านตกกระจายด้วยอะค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นในห้างดังแถวท่าพระผู้หญิงใส่เสื้อสีแดงอะค่ะตะโกนด่าใส่พนักงานขายของในร้าน
เพราะว่าไม่พอใจที่พนักงานในร้านเนี่ยไปขู่ลูกชายของเขาว่าจะเอาตำรวจมาจับ คือผู้หญิงคนนี้เขาให้เงินลูกชายมาซื้อของที่ร้านเนี่ยแหละค่ะร้านจุดเกิดเหตุนะ แล้วลูกชายเนี่ยวิ่งไปสนในร้าน พนักงานก็เลยห้าม ไม่ให้วิ่งเล่นสนในร้าน ผู้หญิงคนนี้คาดว่าน่าจะเป็นแม่ก็เลยไม่พอใจตะโกนด่าที่หน้าร้านนะคะโดยที่เด็กๆก็ยืนอยู่ข้างๆด้วยนะคะ นอกจากจะด่าแล้วก็ผลักข้าวของในร้านล้มกระจายแล้วเดินหนีไป ต่อมาผู้ชายที่อ้าง
เป็นสามีของเธอเนี่ยได้ย้อนกลับไปขอโทษพนักงานทีนี้หลังจากที่คลิปนี้ถูกแชร์ไปในโลกออนไลน์นะคุณก็บางคนก็เข้ามาคอมเมนต์แรงเหมือนกันนะคะบอกว่าแค่พนักงานห้ามให้เด็กไม่สนในร้านต้องด่าเบอร์นี้เลยเหรอมีแม่แบบนี้โตขึ้นลูกจะเป็นขนาดไหนบางคนก็บอกว่าผู้หญิงเสื้อแดงเนี่ยแทนที่จะดูแลลูกให้ดีกลับไปดูด่าพนักงานแบบนี้จะเป็นตัวอย่างที่ดีให้ลูกได้อย่างไรแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้อง